เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา สิบสอง ปีแล้วนะ วันนี้เลยตัดสินใจเดินทางมาจากแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คู่นี้ก็เรียกร้องต่อสู้ให้มีการจดทะเบียนสมรสได้ แต่ว่าช่องทางทางกฎหมายยังไม่เอื้ออำนวย วันนี้ก็เลยมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ให้เห็นความต้องการอยากใช้ชีวิตคู่แบบถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะ

ก็เห็นด้วยกับคู่รักที่เป็นคู่รักที่มีความหลากหลายทางเพศ แล้วมีการเรียกร้องให้กฎหมายเนี่ยเปิดให้กลุ่มคู่รักที่หลากหลายทางเพศได้จดทะเบียนสมรสกันด้วย ดังนั้นค่ะเลยทำให้บรรยากาศที่สำนักงานเขตบางกอกใหญ่เนี่ยมีคู่รักจูงมือมาจดทะเบียนสมรสกันต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วเขตเขาจัดเป็นเหมือนเป็น back
ปกติได้ทะเบียนสมรสกลับไปคนละ๑ฉบับถูกไหมครับแต่คราวนี้จะได้รูปคู่ที่ถ่ายด้วยกันหน้าแบ็คดรอปแห่งความรักแบบนี้ด้วยใช่ค่ะใส่เสื้อดงเสื้อแดงเสื้อจำพูกันมาอืมยินดีด้วยละกันนะฮะอ่า